คุณผู้ชมครับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะ

วันก่อนผมเล่าเรื่องของฟ้าทลายโจรไป ใช่

วันนี้อีกหนึ่งสมุนไพรแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักดีแล้วก็ทานกันเป็นประจำอยู่แล้ว

มาดูคุณประโยชน์ของขิงกันหน่อยนะครับ
ติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
โหปากสั่นอะไรขนาดนั้นคุณ

ขิงเนี่ยอุดมไปด้วยคุณค่าของวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ

แล้ววิธีการกินกินไงดี

เอาไปต้มสกัดมันมาเป็นน้ำน้ำขิงเพื่อสุขภาพไง
ดื่มน้ำขิงให้ประโยชน์และดีต่อร่างกาย
ถ้าจะให้ดีนะใส่น้ำตาลลงไปหน่อย
หรือใส่น้ำผึ้งลงไปด้วย
มันจะเพิ่มประโยชน์แล้วเพิ่มความหอมหวานเข้าไปด้วยนะ
น้ำผึ้งใส่มะนาวว่าจะทานง่ายขึ้น

แล้วถามว่าขิงดียังไงมีอะไรเพิ่มเติมอีก
บอกเลยนะว่าช่วยกระตุ้นระบบย่อยของอาหาร
ยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรค
และลดอาการอักเสบภายในส่วนต่างๆของร่างกาย
เขาว่ากันว่าลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งได้ด้วย
แล้วลดอาการปวดประจำเดือนสำหรับสาว
แล้วทานไปเนี่ยดียังไงอีกอย่างไหม
สาวน่าจะชอบลดน้ำหนัก คือมันช่วยย่อยมั้ง อันนั้นก็น่าจะ อ๋อเหรอ แต่ใส่น้ำตาลไปสามช้อนแล้วนะ
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อสุขภาพ
พึ่งดีที่สุดนะจ๊ะเขาว่ากันว่ามันบำรุงฟันและช่องปากได้ด้วย
แก้วิงเวียนศีรษะแก้ปวดศีรษะไมเกรนช่วยแก้หวัดได้นะ

น้ำขิงร้อนนี่อร่อยนะ
อะไรนะที่มีงาดำอะ เออแต่ก๊วยเปล่าหรืออะไรต่างนานากินกับน้ำขิงอร่อย เออ
ฉันเองตอนให้นมลูกก็ดื่มเยอะมากกินจนน่าจะเป็นขิงอะค่ะ
เป็นแง่งขิงด้วยเหรอ มันต้องอย่างนั้น
คุณแม่คุณแม่ให้นมดูดีมีประโยชน์ค่ะค่ะ
สำหรับผู้หญิงก็มีประโยชน์จริงผู้ชายก็ทานได้เหมือนกันเนาะ